เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจรถทัวร์วัย สามสิบหก ปี ถูกจ่อยิงที่ศีรษะค่ะ
ทีนี้ต้องไปดูนะว่าปมในการก่อเหตุมันมาจากอะไรกันแน่
ญาติของผู้ตายบอกว่าน่าจะถูกคนมาฆ่า
คงไม่ใช่การยิงตัวตายเองแน่
นี่ตำรวจสพบ้านนาศาลแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ที่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะมีศักดิ์เป็นป้าของผู้ตาย
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านนาศาลที่สุราธานีค่ะ
ก็ไปเจอร่างของนายนัทเชษศรีสุวรรณอายุสามสิบหกปี
นายนัทเชษเป็นเจ้าของธุรกิจรถทัวร์แล้วก็รถตู้ให้เช่า
เสียชีวิตอยู่สภาพบาดแผลคือโดนยิงค่ะ
เข้าที่ขมับขวาแล้วก็มีหมอนรองกระสุนปืนลูกซองหนึ่งชิ้นตกอยู่
เบื้องต้นเนี่ยพบก้นบุหรี่ใบจากด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็คุยกับแม่ของผู้ตายแม่อาพรศรีสุวรรณอายุหกสิบห้าปี
แม่น่ะเล่าให้ฟังเพราะว่าเราก็ถามว่า
ลูกคุณแม่มีปมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
แม่บอกว่าตอนนี้คือลูกก็มีปัญหากับเมีย
ทั้งคู่เนี่ยนะเขามีลูกด้วยกันมีลูกสองคน
ทีนี้พอมีปัญหากับภรรยาแล้วเนี่ยลูกชายแม่ก็เลยหนีไปอยู่บ้านป้า
ก็คือพี่สาวของแม่นี่แหละค่ะบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านตอนแรกเขาได้ยินเสียงปืนปั้งมานัดนึงนะ
แต่นัดนึงน่ะไม่มีใครสนใจเลยจนมาตอนเช้าอะ
พี่สาวก็วิ่งไปตามวิ่งไปตามแม่ที่บ้านก็คือป้าเนี่ยแหละวิ่งมาตามป้าของคนตาย
วิ่งมาตามคุณแม่ของคนตายที่บ้านห่างประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกเป็นลมเพราะอะไรถึงบอกว่าลูกเป็นลมล่ะ
ตอนที่เห็นเห็นตัวของนายนัทเชษนอนคว่ำหน้าอยู่
เอาแม่ก็วิ่งตามมามาดูจุดที่เกิดเหตุ
พอมาถึงลูกนอนคว่ำหน้าก็ยังคิดว่าลูกเป็นลม
พอจับตัวลูกพลิกตัวลูกดูอุ้ยเลือดไหลนองมีแผล
แม่ตกใจก็ไปตามญาติแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมต้องไล่เรียงวันที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าคืนนั้นเนี่ยวันที่หกธันวานะช่วงประมาณสักสองทุ่ม
ตัวนายนัทเชษแล้วก็ทางฝั่งครอบครัวของป้า
ที่นายนรเชษมาอยู่บ้านป้าเนี่ยนะก็นั่งล้อมวงกินข้าวกัน
กินข้าวมื้อค่ำอยู่จู่นายนัทเชษพูดขึ้นมา
เหมือนกับจะเป็นลางหรือยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะคือประโยคที่นายนัทเชษพูด
ถ้าเกิดผมผ่านคืนนี้ไปได้นะทุกคนจะสบายแล้ว
ตอนนั้นน่ะญาติเองที่นั่งล้อมวงกินข้าวก็เอ๊ะนิดนึงนะ
ทำไมอยู่อยู่มาพูดแบบนี้แต่ไม่ได้มีใครถามอะไรต่อ
ทุกคนก็กินข้าวต่อไปทีนี้คนที่เห็นตัวในณัฐเชษฐ์เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ
คือคุณลุงค่ะชื่อว่านายประจักษ์ไกรแก้วอายุห้าสิบห้าปี
ลุงเล่าให้ฟังกินข้าวตอนสองทุ่มของหกธันวาใช่ไหม
พอเข้าสู่วันที่เจ็ดธันวาตอนตีสองเนี่ยเห็นหลานเนี่ยเดินอยู่หน้าบ้าน
แล้วลุงก็เข้านอนไปหลังจากนั้นตอนประมาณตีสองกว่า
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังมานัดหนึ่ง
ปืนนั้นที่มันดังมามันดังมาไม่ไกลจากที่ผมนอนหรอก
ผมก็ลุกมาเปิดประตูบ้านดูแต่ข้างนอกมันตีสองตีสามแล้วอะ
มันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยผมก็ตาไม่ค่อยดีด้วยแก่แล้ว
พอไม่เห็นอะไรก็เข้านอนต่อแล้วหลังจากนั้นนะนะ
ผมยังไม่หลับหรอกได้ยินเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์
มันบึ้นผ่านหน้าบ้านไปพอมาตอนเช้าอะเพิ่งรู้ว่า
ไอ้เสียงที่มันดังเมื่อคืนคือเสียงปืนเหรอ
แล้วคนที่ตายน่ะคือหลานผมเอง ลุงบอกนะว่า
น่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมแล้วก็ยังถามอยู่เลยว่า
ทำไมลุงถึงไม่คิดว่าหลานฆ่าตัวตายลุงบอกว่า
ถ้าหลานผมฆ่าตัวตายน่ะปืนที่หลานฆ่าตัวตายน่ะ
มันต้องตกอยู่ในที่เกิดเหตุแต่นี่ไม่มี
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมน้องสาวแล้วก็หลานสาวของคนตายเนี่ยบอกนะ
บอกว่าก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยตัวนายนัทเชษฐ์ผู้ตายเนี่ย
ย้ายมาอยู่ที่บ้านป้านี่แหละเนื่องจากทะเลาะกับภรรยา
ซึ่ง เรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ยคิดว่าภรรยาไปมีผู้ชายคนอื่น
แล้วคืนนั้นเนี่ยตัวนายนัทเชษเนี่ยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เหมือนกับเป็นการตัดเพาะเรื่องราวในชีวิตตัวเอง
เหมือนกับเป็นการสั่งเสียเรื่องราวต่าง
ทุกคนในบ้านยังไม่คิดไงว่านายนัทเชษจะฆ่าตัวตาย
น้องของนายนัทเชษชื่อว่านายศิรธีเนี่ยนะคะ

พี่นัดน้องชายให้มาคุยคุยเรื่องอะไร
จะมอบธุรกิจวิ่งรถทัวร์จะโอนรถให้น้อง
แล้วพอสามทุ่มเนี่ยพี่ชายก็โทรหา

พี่ชายก็เลยฝากข้อความเอาไว้
แต่ข้อความเนี่ย คุณผู้ชมลองดูข้อความนะ
ข้อความที่พี่เขียนทิ้งข้อความไว้ก็คือ
พี่จะโดนดักแล้วไม่รู้พี่จะรอดไหมคืนนี้
พอฟังแบบนี้โดนดักมันหมายถึงอะไรได้บ้างอะ
จะมีคนมาตามฆ่าเหรอหรือยังไง
นี่เป็นข้อความสุดท้ายที่ได้รับจากพี่ชาย
ทีนี้ค่ะตำรวจก็มาตรวจค้นบ้านป้า
หลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะเจอปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก

แล้วลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายที่เป็นลูกเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าปืนนี้เป็นปืนที่ผมเอามาซ่อนเอาไว้เอง
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะ
แต่ตำรวจก็ต้องเอาทั้งตัวนายราเชนคนนี้
รวมถึงอาวุธปืนไปตรวจสอบด้วย
ด้านผู้กำกับสพบ้านนาศาลเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลกระจะจ่าง
บอกว่าสาเหตุเรื่องนี้น่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายเองก็เพิ่งจะเลิกรากับภรรยา
มีลูกด้วยกันสองคนแล้วนอกจากนี้เนี่ย

ก็เคยต้องโทษเกี่ยวกับคดียาเสพติด
พอหลังจากเกิดเหตุก็ต้องเชิญตัวญาติ
ตอนนี้ถามว่าคุณตำรวจคะคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
คุณตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปแล้วห้าปาก
เดี๋ยวจะเร่งหาหลักฐานติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ